ดูแล้วก็รู้สึกดีนะ ผู้ชายคนหนึ่งอายุ สิบแปด ค่ะเขาเป็นออทิสติก ครับ
แล้วคิดถึงแม่สงกรานอยากกลับบ้านไปหาอยากกลับไปเจอแม่
ทีนี้บ้านเขาเนี่ยตอนนี้เขาอยู่ที่ชัยนาฏปั่นจักรยานคุณผู้ชม
ปั่นจักรยานจากอำเภอมโนรมมาอำเภอเมืองตั้งใจกำเงินมาร้อยกว่าบาท
ขึ้นรถตู้ไปหาแม่ที่กรุงเทพ
โอ้โหระหว่างทางไปเจอก็เป็นห่วงนะ
ลองดูเขาหน่อยค่ะ มายังไงนะ รอจักรยานอยู่ไหนอะ มาจักรยานมา จักรยานน่ะติดปูนะ รอ จะไปไหนจะไปไหนชื่ออะไรชื่ออะไรเนี่ย
ชื่ออะไรนะ ฟินอ๋อจะไปไหนอะ ชื่อฟินนะ ไปรังสิตฮะ ครับ ครับ เนาะพอดี จะไปหาแม่เหรอ คิดถึงแม่เหรอครับสงกรานต์เนาะพอดีเนาะ อืม เดี๋ยวแม่มาหาดีกว่าเนาะไม่เป็นไร นั่งรอก่อน

ผมจะไปหาแม่ที่รังสิตจะขึ้นรถตู้ไป
คิดถึงแม่ เนี่ยค่ะเหตุการณ์นี้เนี่ยนะน้องฟินเนี่ย ครับ
ปั่นจักรยานมาจากอำเภอมโนรม
แล้วจะมาขึ้นรถตู้ตรงแยกแขวงการทางชัยนาธที่อำเภอเมือง
ระยะทางจากมโนรมมาอำเภอเมืองในสิบห้าโลนะ

คุยกับน้องฟินน้องฟินเขาก็ถามได้ตอบได้นั่นแหละค่ะ
ว่าตอนนี้น้องฟินอยู่กับญาติ

แล้วทำไงอะเก็บตังค์มาได้อะ

ได้ตังค์มามีตังค์อยู่๑หกสิบบาท

แล้วถามว่าญาติรู้ไหมญาติไม่รู้นะคุณผู้ชม

พอมาถึงในตัวเมืองปั๊บตั้งใจจะซื้อรถตู้
จะซื้อตั๋วรถตู้ไปหาแม่ที่กรุงเทพค่ะ
แล้วคนขับรถตู้บอกว่าเห็นน้องฟินอะ
ตอนแรกมาฝากจักรยานเอาไว้ที่คิวรถตู้ใช่ไหม
แล้วก็บอกว่าอ้าวพ่อนุ่มตั๋วไปกรุงเทพน่ะร้อยเก้าสิบ
น้องฟินแบร์มือเงินในมือมีอยู่ร้อยหกสิบบาทโอ้โห
คนขับรถตู้เองก็เป็นห่วงว่า

ก็รู้ว่าน้องเป็นเด็กพิเศษ แล้วก็เลยบอกว่า ครับ
เออหนูโทรหาแม่ไหมโทรบอกแม่ดีกว่าไหม
แล้วพยายามติดต่อแจ้งเจ้าหน้าที่
จนแม่แล้วก็ญาติรู้

อย่าให้น้องนั่งรถตู้ไปกรุงเทพคนเดียวนะเป็นห่วง
กลัวอันตรายงั้นอย่างนี้ได้ไหม
ให้ตำรวจพากลับบ้านหน่อยได้ไหมทั้งตำรวจเอง
รวมถึงญาติต้องช่วยกันปลอบนะบอกว่านี่ฟิน

ที่สำคัญที่สำคัญคุณแม่
ถ้าได้ดูข่าวนี้ หาเวลาสักนิด นะ ครับ อืม
กลับไปกอดลูกสักทีนะครับ